อย่างที่ถามคุณผู้ชมไปนะคะว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงบ้าง
เพราะว่ามันมีข่าวว่าเนี่ยวินมอเตอร์ไซค์

เป็นการใช้รถสาธารณะโดยที่ผิดกฎหมาย
เพราะว่ากรมการขนส่งทางบกเขายังไม่ได้อนุญาต
ใช่แต่คนก็บอกว่ามันสะดวก

ค่าบริการก็ชัดเจนตามมาตร

ที่เขาผ่านทางแอปอะไรของเขามา
นี่ค่ะก็เป็นภาพบรรยากาศที่กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างจากหลายเขตเลยนะคะ
ทั่วกรุงเทพเขาอยู่ภายใต้ชื่อชมรมผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะแห่งกรุงเทพมหานคร

เขาก็ไปรวมตัวกันเลยหน้าอาคารธนภูมิถนนเพชรบุรีตัดใหม่นะคะ
ก็มาวางพวงหลีดชูป้ายเผาเสื้อวิน
เพราะว่าเป็นการนำมอเตอร์ไซค์ป้ายขาว
คนขับก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่สาธารณะมาวิ่งรับส่งผู้โดยสารเนี่ยค่ะ
ตัวแทนของวินมอเตอร์ไซค์นายสันติปฏิพันธ์รัฐก็บอกว่า
ยื่นหนังสือร้องเรียนไปที่กรมการขนส่งทางบกแล้วตั้งสองครั้ง
ไม่เห็นมีมาตรการอะไรออกมาหรือว่าการแก้ไขปัญหาอะไรที่เป็นรูปธรรมเลย
ดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนทำตามกฎหมายหน่อยได้ไหม
คือให้บริษัทนะครับหยุดฝ่าฝืนกฎระเบียบกฎหมายของประเทศนะครับ
สองให้หยุดสนับสนุน ให้สมาชิกนำรถผิดประเภทมารับส่งผู้โดยสารนะครับ

ให้กับสังคมและผู้ให้บริการผู้ใช้บริการ
นะครับข้อสี่นะครับหยุดสร้างความกระทบต่อความมั่นคงและความปลอดภัย
โดยเฉพาะข้อที่ห้านี้นะครับหยุดทำลายระบบขนส่งของประเทศ
ถูกไหมครับเพราะวันหน้าบริษัทจะอ้างได้เอารถตู้มาวิ่ง
เอารถทัวร์มาวิ่งแทนบริษัทที่ได้สัมประธานอยู่

เนื่องจากมันมีคำสั่งกรมนเมื่อวันที่เจ็ดนะฮะ

เรื่องนี้เมื่อกฎหมายไม่มีค่าอะไรครับเพราะบริษัทตั้งแต่ปีห้าเก้าอะเขายัง

หลายท่านก็บอกว่าเราเป็นผู้บริโภคเราก็มีสิทธิ์เลือกไม่ใช่เหรอ
ว่าเราจะใช้บริการจากไหนอย่างไร แต่ว่าในมุมของ วินจักรยานยนต์รับจ้างเขาบอกว่าอ้าวก็คุณไม่ได้ขึ้นทะเบียน
มาแย่งลูกค้า แล้วคุณไปขึ้นกับพวกรถเถื่อนอะไรแบบนั้น
รถบ้านเอามารับเกิดอะไรกลับขึ้น

ใช่เพราะว่าอีกมุมนึงเขาก็บอกว่าคือมันก็อันตรายนะ
เพราะว่าเอารถจักรยานยนต์มาเป็นรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล
ใบอนุญาตขับขี่รถโดยสารสาธารณะไง

เรียกค่าชดเชยค่าเยียวยาตามกฎหมายเนี่ย

แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอย่างส่งข้อความมาก็มีบอก

พี่วินก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปทวงถามเรื่องนี้นะคะ
ที่อธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็ยืนยันว่าถ้ายังไม่ดำเนินการเรื่องนี้ให้

ก็บอกว่าให้มายื่นให้ถูกต้องตามขั้นตอนแล้ว